สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือขีดเส้นใต้เมืองไทยวันอาทิตย์ครับ
พุทธภาษิตที่บอกใดๆในโลกล้วนอนิจจังเนี่ย
มันใช้ได้จริงกับยุคสมัยนี้ที่มีความเปลี่ยนแปลงมาเร็วกระชากเร็ว
บริษัทใหญ่หลายแห่งที่เคยเป็นยักษ์ใหญ่ในอดีต
ใครจะไปคิดว่าถึงจุดหนึ่งจะล่มสลาย
แวดวงการบินเรานึกไม่ถึงหรอกครับ
สายการบินใหญ่ๆอีกหลายสายการบิน ก็ย่ำแย่ในเวลาถัดมา
หยิบเรื่องนี้มาคุยเพื่อกำลังจะพูดถึงเรื่องการบินไทยครับ
การบินไทยระยะหลังข่าวที่เข้ามาแต่ละเรื่อง
เป็นข่าว ต้องปรับเปลี่ยนข่าวเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน
และที่กลับมาเป็นข่าวใหญ่อีกทีนึงไม่กี่วันที่ผ่านมา
เรื่องที่บริษัทโลนสรอยถูกสอบที่อังกฤษ
ว่ามาขายเครื่องยนต์ใส่เข้าไปในเครื่องของการบินไทยที่บ้านเราเนี่ย

อยู่ในการตรวจสอบของปปช.
สตงหลายฝ่าย

มีคนพนันขันต่อกันเยอะว่าสุดท้าย

แต่วันนี้จะขอพูดเรื่องของการบินไทย

คนคนหนึ่งทำงานอยู่การบินไทยมา

ตั้งแต่การบินไทยยุครุ่งโรธ

วันหนึ่งการบินไทยก็มีปัญหา

ไวคณีประธานสหภาพแรงงาน

อยู่ในห้องพักฟื้นปกติ

คือตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง เป็นต้นมา
การบินไทยขาดทุนมาตลอด

จะมีอยู่ปีเดียวที่ได้กำไรคือปี ห้าสาม

หรือเหตุผลเพราะการบริหารภายใน

ผมคิดว่าการบริหารภายในที่ผิดพลาดมากกว่า
ฝ่ายบริหารการบินไทยก็จะหยิบยกออกมาพูดตรงนี้
ครับแต่ที่จริงมันคนละคนละสินค้าคนละแบบกัน

ถ้าให้คุณดำรงมองปัญหาย้อนกลับไปนะ
ตั้งแต่เริ่มเข้ามาทำงาน
อะไรคือต้นเหตุสำคัญที่ทำให้การบินไทยเสื่อมถอยมากที่สุด
คือถ้าจะพูดให้ตรงๆเป้าไปเลย ก็คือ เออเออ
คือฝ่ายการเมืองเป็นตัวที่ทำให้การบินไทยถดถอย

คือการบินไทยเนี่ย เป็นรัฐวิสาหกิจที่
ต้องเรียนว่าเป็นนักธุรกิจที่ทำธุรกิจ ไม่ใช่ทำ
ไม่ใช่รัฐกิจที่เป็นรัฐสวัสดิการ
เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจเพื่อหาเงินเข้ารัฐเนี่ย
แต่ปรากฏว่าคนที่รัฐส่งเข้ามาเป็นบอร์ดก็ดี
หรือเป็นผู้บริหารการบินไทยก็ดี
ไม่มีความรู้ความเข้าใจทางธุรกิจการบินเลย
เอาข้าราชการประจำมาอะไรมาประมาณนี้

เพราะฉะนั้นการดำเนินงานต่างมันก็เหมือนแบบเหมือนกับ

แต่ว่าบอร์ดเขาก็ไม่บริหารโดยตรงนะ
บอร์ดก็มาสัญหาดีหรือผู้อำนวยการนะ
คนที่จะเป็นตัวหมุนในการบริหารจัดการเนี่ย

ครับที่จริง ๆ แล้วที่ผ่านมา
ที่มีที่เราพูดในฝั่งที่มีปัญหาในปีห้าหนึ่ง
ตัวบอร์ดเองเข้าไปล้วงลูกดีซะเอง

ประเด็นที่สองคือตัวดีๆเอง
บางคนก็จะเห็นว่า
ก็ไม่ใช่มาจากธุรกิจสายธุรกิจการบินเลย
มาจากขายยามั่งอะไรมั่งประมาณนี้
หรือเป็นนักประชาสัมพันธ์มาอย่างนี้
ซึ่ง ไม่ไม่ไม่ใช่นักธุรกิจจริง ๆ เข้ามาอืม

ปัจจุบันที่ผ่านมาก็อย่างเช่นเป็นนัก
ทีนี้การบินไทยต้องเล่นหุ้นเหรอ?

คือทำไงเราจะขายของออกไปให้ได้

มีตำแหน่งใหญ่โตแต่ว่าไม่ใช่คนที่จะมาชำนาญเรื่องการบริหารการบิน

แล้วบอร์ดก็มาสัญหาดีแล้วบอร์ดก็ไปล้วงลูกดี

การเมืองก็มาล้วงลูกจากบอร์ดอีกทีหนึ่ง

อะไรที่เป็นช่องทางให้ ทุจริตคอร์รัปชันคำใหญ่ๆกันมากที่สุดเนี่ยเรื่องอะไร

การซื้อเครื่องบิน ซื้อเครื่องบินแต่ละลำเครื่องบิน

ใช่ครับเครื่องบินเครื่องยนต์อะไหล่เครื่องบินแพงมาก
อะไรเครื่องบินชิ้นหนึ่งเนี่ยผมต้องเรียนว่า สามารถสร้างตึกใหญ่ ๆ ได้เลย
เขาก็มีคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างไม่ใช่เหรอเวลาจัดซื้อพวกนี้
ก็อีตอนที่ใต้โต๊ะเนี่ยมันไม่ได้บอกนะ

ตอนจัดซื้อจัดจ้างมันเป็นไปตามกฎระเบียบใช่
แต่ตอนที่มันมาใต้โต๊ะเนี่ยไอ้เงินทอนที่มันกลับเข้ามาเนี่ย
มันไม่มันหาไม่เจอแล้วฮะมันมาข้างหลังบ้าน อืม
คุณอะไรล่ะ กัปตันโยธินใช่ไหม ครับ
ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อว่าการซื้อ เครื่องบินแต่ละรุ่นเนี่ย
มันเกิดผิดพลาดถึงขนาดซื้อแล้วมาจอดแช่ตากแดดตากฝน
และจะไปขายต่อก็ขายไม่ได้มันมันเป็นได้ขนาดนั้นเฉลอ
ใช่ครับเเรื่องเครื่องบินเนี่ยซื้อต้องประมาณเข้ามาประมาณปี
ซื้อมาเพื่อจะในขณะนั้นรัฐบาลออกหน้าเลยว่า
ต้องซื้อเครื่องบินลูกนี้นะเพื่อถึงขนาดพูดในคอลโลมอเลยว่า
แต่มีที่นั่งทั้งหมด สองร้อยสิบห้า ที่นั่ง
แล้วก็จะบินประชาสัมพันธ์ว่าจะบินตรง
จากกรุงเทพไปลอสแอนเจลิสก็ประมาณชั่วโมงบินก็ประมาณ สิบหก ชั่วโมง อืม
ก็ก็มีมีแบบ อันเนี้ยฮะ ปรากฏว่าสี่เครื่องยนต์มันก็กินน้ำมันมาก
แต่ในขณะนั้นมีเครื่องบินอีกแบบหนึ่งเข้ามาไล่กัน
ค่าโสหุ้ยถูกกว่า สุดท้ายขึ้นมาก็ไม่ไม่เอาใช้บิน ครับ
เริ่มบินก็ขาดทุนเริ่มบินก็ขาดทุนแล้วขาดทุนมาตลอด

ในสุดก็ต้องเอามาจอดทิ้งไว้ ทิ้งไว้ จนกระทั่งทุกวันนี้ กี่

อันนั้นดีหน่อยคือมีผู้โดยสารประมาณสักสองร้อยหกสิบกว่าคน

คือความหมายเราเข้าใจว่ามันเครื่องเก่าซ่อมจนไม่ไหวนะเป็นรถยนต์เนี่ยนะ
จอดทิ้งไว้ดีกว่าแต่นี่ไม่มีปัญหาเรื่องเพียงแต่ว่าเอามาบินแล้วขาดทุน
ใช่ครับ เป็นเครื่องบินที่สภาพใหม่มาก
ถ้าเป็นรถยนต์ก็รถยนต์ที่สภาพใหม่มาก
แล้วแล้วสภาพเคยเคยเรียกร้องความรับผิดชอบจาก คนที่ตัดสินใจซื้อไหม
เรื่องนี้เราเรียกร้องมาทุกปีเลย
เรียกร้องกับรัฐบาลเนี่ยแต่มันก็เงียบไปทุกปีตลอด
ไม่เคยเราคาดหวังว่า รัฐบาลคอสชท่านประยุทธ์นี่แหละ

เพราะนี่คือมหากราบที่ทำให้การบินไทยขาดทุน
แล้วก็เป็นตัวที่บอกเลยว่าการบินไทยเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นเราถึงได้ขาดทุน
เพราะเราถูกนักการเมืองมาสั่งเลยว่าคุณต้องซื้ออันนี้ในขณะนั้น
อันนี้คือต้นเหตุปฐมบทของการขาดทุนมากเรื่องนี้

ไม่ใช่เรื่องการบริหารเล็กน้อยไม่ได้ประสิทธิภาพ
ไม่ใช่พนักงานไม่มีคุณภาพไม่ใช่ไม่ใช่แอร์สู้เขาไม่ได้
ไม่ใช่การปฏิบัติดูแลตอนนี้เราด้อยกว่าเขา
ไม่ใช่เราทำการตลาดสู้เขาไม่ได้อันนั้นเรื่องเล็ก
อันนั้นเรื่องเล็กครับ เรื่องใหญ่คือเรื่องนี้
การตัดสินใจซื้อเครื่องบินที่ผิดพลาด
ใช่ครับผมเราถือว่าเนี่ยที่ผ่านมาก็บอร์ดผิดพลาดในการตัดสินใจผิดพลาด
ทีนี้พอมาถึงช่วงนี้ทำไม ขาดทุนอีกก็ มีคำถามมาอีกอืมอืม
ตั้งแต่ปี ห้าหก ห้าเจ็ด จนถึงปัจจุบัน
ก็จะพบว่าส่วนหนึ่งที่ขาดทุนคือด้อยค่าเครื่องบิน ฮะ คือเครื่องบินนี่มันเราเอามาจอดทิ้งไว้ คือราคาขายในท้องตลาด ด้อยค่าเครื่องบิน คือ
เขาสมมุติว่าราคาขายในท้องตลาดเนี่ยราคากลางนะฮะเขาขายเท่านี้
แต่ไอ้มูลค่าทางบัญชีเราเนี่ยมันดันสูงกว่า
คือหมายความว่าอันนี้ก็แสดงว่า ใช้งานน้อยใช้งานน้อย
คือราคามันน้อยในท้องตลาด ในท้องตลาดราคามันต่ำ ต่ำ อ๋อ อืม
กว่าไอ้ book value ที่เรามี มันก็มีอีกการบินไทย
ทุกวันนี้ก็คือค่าด้อยค่าเราขาดทุนเกิดจากการด้อยค่า
เวลาเขาจัดจัดซื้อรถใหญ่ใช้เงินอย่างนี้
บอร์ดว่าอย่างนี้ดีก็ขัดไม่ได้
บอร์ดว่าอย่างนี้เพราะว่าคนที่อยู่เหนือบอร์ดเขาต้องการอย่างนี้
ถูกไหมมากันเป็นชั้นเนี่ยไม่มีใครทำอะไรได้เลยเหรอ
ไม่มีสภาพไม่ทำไมไม่ออกมาบอกประชาชนเราว่า
ขณะนี้มันกำลังเขากำลังจะซื้อเครื่องบินแบบนี้แล้วนะ
แล้วเครื่องบินแบบนี้มันแพงนะแล้วมันจะมีปัญหานะ
เราเราไม่รู้หรือว่าเรารู้แล้วทำอะไรไม่ได้
อ๋อเราออกสื่อด้วยครับพูดแต่ขณะนั้นก็มีแต่คนก็จะด่าสหภาพแรงงานว่า
เหมือนกับเป็นตัวขัดขวางความเจริญ
คือเราพูดมาตลอดนะฮะซื้อเครื่องบิน
ไอ้เครื่องบินรุ่นที่ว่านี่ซื้อมาเนี่ยมีคนคัดค้านตลอด
แม้แต่สื่อเอง ก็ยังช่วยคัดค้านเลยเขาไม่เห็นด้วยเรื่องนี้

ท่านออกมาช่วยคัดค้านก็ยังโดนโดนฝ่ายการเมืองด่าเลย

แล้วจะทำยังไงทำยังไงจะให้การบินไทยตายไปต่อหน้าต่อตาอย่างนี้เหรอ

ถึงผมคิดว่าถ้าจะปล่อยให้รัฐบาลเลือกตั้ง การบินไทยตายแน่จะเป็นอย่างเงี้ย
แต่ถ้าถึงยุคนี้แล้วก็ต้องขอวอนท่านนายกประยุทธ์นั่นแหละครับ

แต่ว่าถ้าคุณดำรงบอกว่า มันเป็นเรื่องการเมืองเนี่ย

เขาก็ต้องมาโครงสร้างแบบเดิม
ตัวแทนของกระทรวงคลังตัวแทนของกระทรวงคมนาคมตัวแทนของสภาพัฒน์
ตัวแทนของ อายการตัวแทนของฝ่ายโน้นฝ่ายนี้
ซึ่งมาเป็นตัวแทนในบอร์ด

เปลี่ยนใหม่ก็เจอก็เจอแบบเดิมอีก
คือเราก็เรียกร้องว่าขอให้คนมีความรอบรู้ทางธุรกิจเข้ามาเถอะ

ไม่ใช่เอาข้าราชการประจำมาแล้วท่านไม่รู้อะไร
คือผมไม่ได้ดูถูกท่านเหล่านั้นนะครับว่า
แต่ว่าที่ผ่านมาเราเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้มันติดขัดเพราะอะไร

ท่านคิดนอกกรอบทางธุรกิจทำไม่ได้
คือท่านบอกไม่ได้ คือนอกกรอบธุรกิจมันต้องมีอะไรคิดนอกกรอบ

ถ้าได้ดีที่แข็ง แล้วบอร์ดยังเป็นอย่างเดิมนี่ทำงานได้ไหม?

ทำให้การบินไทยมีกำไร

แต่ขัดใจบอดก็เลยอยู่ไม่ได้

นี่ไงที่ผมบอกว่าบอร์ดเข้ามาล้วงลูกแบบนี้ไง มีตัวอย่าง
คือไม่ถูกใจบอร์ดกูก็ออกมาเลย
ก็หาเรื่องคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะเฮ้ย
คุยกันไม่รู้เรื่องกับเรื่องนี้มันคนละเรื่องนะ

ตอนนี้การบินไทยไม่ใช่รัฐวิสาหกิจเหมือนแต่เดิมแล้วนะ
เป็นบริษัทจำกัดอยู่ในตลาดหลักทรัพย

การที่แปรรูปมาเป็นบริษัทจำกัดในเหล่านั้น

โดยเฉพาะการคัดเลือกดีจากบุคคลภายนอก

อันนี้ก็คงมีใบสั่งใครหรือไม่จะเอาใคร

ปัจจุบันเปิดรับสมัครมาแล้ว

เปิดแล้วยังไม่ทันเรียกเรียกคนสมัครมาสัมภาษณ์เลย

แล้วก็มาตอนนี้ก็มาคัดเลือกสัญหาบุคคล

แล้วก็ผมก็ในลักษณะ
ผมเชื่อเหลือเกินว่าลักษณะแบบนี้เนี่ย
ในเมื่อคนของคุณไม่ได้ อืม
การสรรหาดีๆครั้งนี้อาจจะมีการ ยกเลิก และสรรหาใหม่ อืมอืม
เรื่องสินบนโลนสลอย เป็นยังไงครับ
ขอพักสักครู่กลับมาคุยกับประธานสหภาพรัฐวิสาหกิจการบินไทยครับ
ข่าวใหญ่เรื่องสินบนโลนสรอย
ทางอังกฤษเนี่ยบริษัทโรลส์รอยซ์ถูกปรับไปแล้ว
เขาก็ยอมรับว่ามีการจ่ายสินบน

กระบวนการตอนนี้ทั้งปปชก็กำลังดำเนินการอยู่
แต่ดูเหมือนว่าลานมันจะหย่อนไปแล้วล่ะ
สภาพได้ตามเรื่องนี้ยังไงมั้ง
ตามครับได้สอบถามอยู่

ครับ คือการยังวนวังวนอยู่ก็คือ
ปปช สตง อะไรเนี่ยยังตรวจสอบอืม
ก็ยังก็ไปหาถามหาเอกสารอะไรพวกนี้ซึ่งซึ่งยากมาก

ใช่ครับทำอย่างไรถึงจะให้โรลส์รอยเขาเปิดเผยชื่อมา
ผม คิดว่าอย่างอินโดนีเซียพอเป็นข่าวปั๊บอาทิตย์เดียวเขาได้แล้วอืม

ใช่ครับ แต่ของการบินไทยเนี่ยนี่มากี่เดือนแล้วเนี่ย
หลายเดือนแล้ว ก็ยังยังถ้าเป็นลิเกก็ยังไหว้ครูอยู่นะฮะ อืม
ยังโหมโลงอยู่เลย ยังไปไม่ถึง อืม
โรนสลอยเนี่ยเขาคงไม่เปิดเผย
เพราะคล้ายเขาต้องทำมาหากินเขาค้าเขาขาย
ถ้าเปิดเผยอย่างนี้ต่อไปใครจะไปค้าขายกับเขาล่ะ
เขาก็มีเหตุผลนะ แล้วจะทำยังไง ครับ
ผมเชื่อว่าเขามีคำรับสภาพตรงนี้ และด้วยรัฐต่อรัฐเนี่ยน่าจะได้ อืม
ถ้าการบินไทยถามไปเนี่ยเขาไม่บอกหรอก แต่ถ้ารัฐถามไปเนี่ยเขาต้องบอก อืม
คนในการบินไทยพอรู้กันไหมคนนี้คนนี้คนนี้คนนี้ใครเกี่ยวไม่เกี่ยวพอรู้กันไหม
ไม่ทราบหรอกครับ เพราะว่าถ้าถ้าจะเอาคนการบินไทยนะฮะ
คนการบินไทยเนี่ยเขาก็บอกว่า ทุกอย่างขบวนการเนี่ยจัดซื้อจัดจ้างมันเป็นไปตามระเบียบที่กำหนดทั้งหมด
ใช่ไหมฮะแต่ว่าโรลส์รอยพูดเองเนี่ยเขาจ่ายใต้โต๊ะ ใช่ไหมฮะ
การบินไทยเชื่อไหมว่าเขาเขาได้กัน เชื่อครับเชื่อมานานแล้ว
คนการบินไทยเชื่อว่าระหว่างคนใน บอร์ดหรืออยู่เหนือบอร์ดเนี่ยใครได้มากกว่าใคร
คนเหนือบอร์ดได้มากกว่า คนเหนือบอร์ดได้มากกว่า ใช่ครับ
คนในบอร์ดก็ได้ส่วนหนึ่งคนที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
มีหน้าที่ไปซื้อไปขายเนี่ยน้อย

เคยเชิญสาภาพไปไปสอบไปเสิร์ฟเรื่องพวกนี้ไหม ยัง
ปปชยังไม่เชิญครับแต่เราก็เหมือนกับปปชคือ
ต้องพูดจริงพูดตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมค้อมคือ
ข้อมูลเราก็ไม่มีตรงนี้ เราก็ไม่มี

เรารู้ว่าต้นเหตุความเสียหายเนี่ยมันเกิดจากอะไร
แต่เราถามว่าไปชี้ให้เราชี้เลยว่าคนนี้
เราไม่มีข้อมูล เราไม่มีข้อมูลครับ
เพราะเชื่อว่าเรื่องนี้เขาคงไม่แบบ
คือจ่ายเงินคงไม่มาเจ็บแบบเปิดเผยหรอก
ก็จ่ายเงินกันที่ต่างประเทศ คงไม่ได้จ่ายเงินที่ประเทศไทยอืม
ทำยังไงที่จะบวนการจัดซื้อจัดจ้าง
แล้วเอาบทเรียนจากการ ที่เกี่ยวข้องกับโรลส์รอยคราวนี้
แล้วถอดบทเรียนนี้แล้วมาบอกว่าต่อไปนี้
การบินไทยจะไม่มีเรื่องแบบนี้อีกแล้วเนี่ยทำยังไง?
ต้องเปิดเผยครับ คือการบินไทยที่ผ่านมา
การจัดซื้อจัดจ้างจะอยู่ในคนกลุ่มเล็ก ๆ กลุ่มหนึ่ง
ซึ่งพนักงานทั่วไปก็ไม่มีโอกาสรับรู้ใช่ไหมฮะ
เราก็บอกว่าการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวงเงินใหญ่ ๆ อย่างเงี้ย
ควรจะต้องเปิดเผย มีการเปิดเผยให้คนสามารถ ขอข้อมูลดูได้
หรือเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบในเรื่องนี้
ถ้าเปรียบเทียบระหว่างการบินไทยของเรากับสิงคโปร์แอร์ไลน์ มาเริ่มต้นเนี่ย
เขาก็กึ่งเรานะ รัฐบาลเข้าไปดูแลเข้าไปบริหารจัดการ ใช่ครับ
แต่ว่าตอนหลังนี้เขาเปลี่ยนไปเยอะนะ
ตอนหลังนี้เขาคือรัฐบาลเขาไม่ยุ่งเลย
เขาจ้างบอร์ดมาบอกคุณมีหน้าที่ไปแล้วเขาเก็บผลประโยชน์อย่างเดียว
ดูแลตรงนั้นอย่างเดียวเขาไม่เข้ามายุ่งอะไรเลย อืม
ขวัญของคนการบินไทยยังดีอยู่ไหมตอนนี้
ก็เริ่มตั้งแต่มันขาดทุนอยู่เรื่อยเขาก็เริ่มถดถอย
เพราะที่ถดถอยนั่นคือ การบินไทยจะอยู่อยู่ไปอีกนานสักเท่าไหร่
เขาก็กลัวแล้วเริ่มกลัวเริ่มวิตกกังวลแล้วฮะ
จะเห็นว่านักบินเองก็เริ่มชักลาออกแล้วไง

ครับ แต่ตอนนี้ชักเริ่ม ลาออกเยอะแล้ว อืม
รวมทั้งช่างซึ่งมีกลุ่มอาชีพที่หายากก็มีนักบินกับช่าง
ช่างเองก็เริ่มลาออกแล้ว

ใช่ครับก็ที่อื่นดูแล้วมันรายได้ดีกว่ามั่นคงกว่า

การบินไทยนี่จะมองอนาคตตัวเองยังหาไม่เจอไง

รายได้เนี่ยการบินไทยตอนนี้กับกับสายการบินเอกชนอื่นเนี่ย

ตำแหน่งต่อตำแหน่งแอร์ต่อแอร์ด้วยกัน
กัปตันต่อกัปตันด้วยกันสจวดต่อสจวดด้วยกัน

พนักงานการบินไทยเนี่ยเหมือนเหมือนภาพคนบอกว่า

คนเงินเดือนเยอะมีกลุ่มเดียวก็คือนักบิน
เป็นกลุ่มอาชีพที่หายากนะฮะ
นอกนั้นเงินเดือนพอกับเอกชนทั่วไป

อันนี้คือเป็นคนทำเรื่องเงินเดือนด้วยไง

การเข้าทำงานการบินไทยแต่ก่อนเขาบอกว่า
ถ้าไม่ใช่ลูกท่านหลานเธอเนี่ยเข้าไม่ได้หรอก

แล้วพวกเส้นใหญ่เข้ามาไป ไปทำงานอะไร

ในการสอบเข้าคัดเลือกเข้าทำงานไม่ว่า
อย่างเช่นการสอบพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
ก็ยังมีลูกท่านหลานเธอเข้าไปอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่
เวลาผู้โดยสารขึ้นเครื่องแล้วเขาตำหนิมา
บางคนเหมือนเป็นลูกคุณหนูอะ เออ

มันก็มี ครับไม่ปฏิเสธแต่ว่ามันก็ไม่เยอะนะชักชักลดลง ยังมีอยู่
อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเดี๋ยวนี้คนก็จะเริ่มไม่ค่อยอยากมาแล้ว อืม

เรื่องปัญหาในการบินไทยตอนนี้เรื่อง เรื่องการบริหารจัดการ

เรื่องการเมืองเข้ามาบงการเข้ามาเกี่ยวข้อง
ทั้งหมดเนี่ยมันพันกันไปหมดอะไรอะไรคือปัจจัยที่
ที่จะต้องจัดการแก้ไขให้ได้ให้เร็วที่สุด
ทำอย่างไรจะให้การบินไทยหลุดจากวงจรของนักการเมือง

ไม่ว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง

เข้ามามีอำนาจเหนือการบินไทย
ครับ ถ้าไม่งั้นการบินไทยก็จะเป็นอย่างนี้ ครับการบินไทย อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่การบินไทยมีปัญหาคืออยู่ในกฎเกณฑ์ของราชการ
จนกระดิกกระเดี้ยทำอะไรไม่ได้เลย
แต่เราทำธุรกิจที่จะต้องแข่งขันกับเขา
การใช้กฎระเบียบของราชการมาคุมมากบางทีเราก็ทำอะไรไม่ได้
เราก็ติดไปหมดเหมือนกัน อย่างเช่นที่ผมที่ผมพูดว่า
ถ้าจะขายเครื่องบินแล้วมันสมมุติบันไดบันทึกในบัญชีการบินไทยลำนี้
มีเครื่องบินราคาเท่านี้เราขายต่ำกว่า
ทุกคนก็กลัวผิดนี่ไงฮะ กลัวความผิด อืม อืม
ว่าทำไมไปขายขาดทุน นี่แหละครับ อืม
ด้วยกฎระเบียบของราชการเลยทำให้ทุกคนขาดความขาดความกล้าในการ บริหารจัดการการบินไทยอืม
สหภาพการบินไทยเนี่ยเขาเปรียบว่า เหมือนหมาเฝ้าบ้าน

ตอนนี้ยังยังมีแรงเห่าอยู่ไหม
ก็ยังเห่าอยู่ คือบางครั้งก็ถูกทุบถูกตีบ้างเหมือนกันนะ ครับ อืม
แต่ว่าเขาก็เขาฟังไหม
เขาฟังไหม ก็ฟังบ้างครับฟังบ้างแต่ว่า หลังๆนี่ก็
ฟังเหมือนก็ไม่ค่อยให้อะไรเท่าไหร่

หลายเรื่องอย่างน้อยท่านได้เห็นล่ะ
สภาพของการบินไทยมาจนถึงวันนี้เป็นยังไง

และถ้าจะแก้ต้นเหตุนั้น ให้ลุล่วงต้องทำยังไง
สรุปก็คือว่าการบินไทยต้องไม่อยู่ภายใต้เงื้อมมือของการเมือง

แล้วให้นักบริหารมืออาชีพเขาเข้ามา

แล้วปล่อยให้เขาบริหารอย่างมืออาชีพ

ปล่อยให้การจัดซื้อจัดจ้างอย่างมืออาชีพ

ครับนี่คือขีดเส้นใต้วันอาทิตย์วันนี้